ไอ้มดแดงมา ไอ้มดแดงซุปเปอร์ฮีโร่ญี่ปุ่นไง
ไอ้มดแดงช่วยจับโจรอีกแล้วนะคะแต่ที่พูดไปขออภัยไม่ใช่ไอ้มดแดงจริง
เป็นมดแดงตัวเล็กเนี่ยที่มันกัดคนนี่แหละผู้ชายคนหนึ่งขโมยรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
แล้วเอาไปเร่ขายนะคะหลังจากนั้นตำรวจมาจับกลุ่มวิ่งเข้าป่าค่ะ
นั่งซ่อนอยู่มดแดงกัดเจ็บ ส่งเสียงออกมา คัน ไอ้มดแดงช่วยจับ คัน
ไหมล่ะ มดเขายังรู้ว่าใครเป็นคนไม่ดี ช่วยจับโจร เนี่ยโฉมหน้าค่ะ โจรแพ้มดแดง
ชื่อว่านายประพฤติบัวเล็กอายุสามสิบเจ็ดปียอมเดินออกมาจากที่ซ่อนตัว
ที่ซ่อนตัวเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในป่ารกทึบกลางหมู่บ้าน
หลังจากไอ้มดแดงมากันทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะรังใช่ไหมมาทั้งรั
รังความค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เองค่ะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากตำรวจ
ตำรวจหน่วยบริการประชาชนได้รับแจ้งจากเยาวชนอาสาประจำหมู่บ้านนะ
เขาบอกว่าผมสังเกตเห็นผู้ชายคนนึงครับ
น่าจะขโมยรถจักรยานยนต์มาเร่ขายลักษณะเขามีพิรุษอันนี้เด็กนะ
โทรไปแจ้งตำรวจค่ะตำรวจมาให้ค่ะ
นายสุภกฤษนามตำตาอายุสิบหกปีซึ่งเป็นเยาวชนที่โทรแจ้งตำรวจเล่าว่า
ตอนนั้นนั่งเล่นอยู่ที่หน่วยมีชายกลางคนวัยกลางคนสักลายเต็มตัวเลย
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาแล้วก็บอกว่าหนูสนใจไหมขาย สองพันห้าร้อย เอง
มาขายแบบนี้น้องก็เลยตอบไปว่าถุงแบบนี้รถขโมยมาหรือเปล่าพี่
คนร้ายก็ตอบตรงอีกใช่อ้าวพอรู้ว่าเป็นรถขโมยมานะคะ
น้องกลุ่มอาสาเขาก็โทรบอกตำรวจแล้วก็ทำท่าทียื้อไว้คุยต่อรอง
กระทั่งพอตำรวจมาถึงค่ะนายประพฤติโจรแพ้มดแดงเนี่ย
ตกใจวิ่งหนีไปซ่อนตัวในป่าเจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหานานนะสองชั่วโมงนะคะ
ไม่เจอจู่คนร้ายวิ่งตะเลิศออกมาจากป่าแบบไม่คิดชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งตามอย่างทุลักทุเลอีก
สอบถามภายหลังรู้ว่าทีแรกคนร้ายตั้งใจจะหลบอยู่ในป่าจนถึงมืดแหละ
แล้วค่อยหนีต่อนะแต่ฝูงมดแดงรุมกัด

แล้วก็รับสารภาพว่าก่อนก่อเหตุที่ไปขโมยรถจักรยานยนต์

และรถจักรยานยนต์เป็นของเพื่อนสนิท
จอดไว้ในบ้านไปขโมยของเพื่อนมา
นี่แหละค่ะตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ